อันนี้จุดที่ทีมข่าวเราอยู่กับคุณแม่น้องจีน่านะครับ
แต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่คุณภูริพัฒน์รอรายงานอยู่
เพราะว่าจุดนั้นเป็นจุดที่รอรับตัวน้องจีน่า
เห็นว่าจะเอาตัวน้องจีน่าลงมาแล้วนะฮะ
ดังนั้นคุณภูริพัฒน์ครับรายงานความคืบหน้าหน่อยฮะ

นี่เราเห็นรถที่น่าจะเป็นรถพยาบาลใช่ไหมฮะ
ที่เมื่อกี้ขึ้นไปบนดอย
รถคันนี้จะเป็นรถคันที่ไปรับน้องจีน่า

แต่ก่อนส่งโรงพยาบาลก็ต้องแวะมาหาคุณพ่อและคุณแม่ก่อน
ใช่ค่ะเป็นรถจากโรงพยาบาลแม่แตงนะคะ
เพราะว่าจากเมื่อสักครู่ตอนที่เจอตัวน้องเนี่ย
คุณภูริพัฒน์รายงานว่าช่วงจากช่วงเที่ยง
น่าจะใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงถึงจะเอาตัวน้องลงมาได้
เนี่ยฮะก็มาถึงใกล้จุดบริเวณศูนย์บัญชาการหน่วยแยกแล้วนะฮะ
ที่บ้านห้วยผักดาบที่ตำบลอินทขินอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
รอรายงานนะฮะว่าถ้าน้องจีน่าลงมาได้อย่างปลอดภัยและอย่างเมื่อกี้เราเห็นในทั้งในคลิปนะฮะ
แล้วก็ในภาพถ่ายนะครับที่มีชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ย
ขึ้นไปพบเจอตัวน้องจีน่าแล้วก็ส่งคลิปส่งภาพมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้เห็นก่อน
ว่าน้องยังมีชีวิตปลอดภัยดี
แล้วน้องดื่มนมหนึ่งกล่องด้วยนะยิ้มแย้มแจ่มใสคุณแม่เนี่ยดีใจมากนะฮะ
คุณแม่บอกว่าเหมือนแมวเลยลูกนะฮะหน้าตาเลอะมอมแมมหน่อยแล้วก็บอกว่าลูกเก่งนะฮะ
จังหวะที่คุณนฤทธบุญนิ่มเอาคลิปของน้องจีน่าเป็นภาพเคลื่อนไหวชุดแรกเนี่ยให้คุณแม่ดูนะ
คุณแม่ร้องออกมาแล้วก็ปรบมือเสียงดังเลยนะคะคุณแม่บอกว่าจีน่าเนี่ยผอมลงเยอะเลย
แล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะบอกว่าเจ้าหน้าที่เขาเก่งมาก
คุณพ่อคุณแม่ก็กำลังลุ้นอยู่นะฮะนี่ครับคุณผู้ชมฮะคันนี้ฮะ
คันนี้คือคันที่น้องจีน่าอยู่บนรถ เด็กตัวเล็กนิดเดียวนะคุณนะ
หนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนเด็กหญิงที่หายตัวไปจากบ้านตั้งแต่วันที่ห้ากันยายนช่วงเย็น
วันนี้จะเข้าสู่อ้อมกอดของพ่อแม่แล้วแล้วดูชาวบ้านนะฮะ
คุณผู้ชมค่อยดูไปด้วยกันกับไทยรัฐทีวีของเรานะฮะ
ใช่ค่ะหลายคนดูข่าวนี้แล้วใจเต้นแรงมากเลยนะคะนี่จังหวะเปิดประตูแล้วค่ะ

เห็นไหมเห็นไหม ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล

เมื่อกี้เห็นน้องจีน่าไปแล้วบางส่วน สายหลุดไปหรือเปล่าคะ
โอ้โหแต่เห็นบรรยากาศของชาวบ้านนะคุณนะที่ดีใจนะฮะ
เพราะชาวบ้านต่างก็มาให้กำลังใจกันกับครอบครัวของน้องจีน่านะครับ
ตามหากันมาหลายต่อหลายวันรวมถึงขณะนี้นะฮะเที่ยงสี่สิบห้านาที
เป็นช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่พาน้องจีน่าลงมานะครับบริเวณศูนย์บัญชาการหน่วยแยก
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ ใช่ค่ะตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราค่ะ
คุณสรรพัฒน์นะคะ รายงานความคืบหน้าคุณสรรพัฒน์คะ
คุณสนันพัฒน์เชิญค่ะ คุณผู้ชมครับตัวของน้องจีน่านั้นทางตำรวจโดย เดี๋ยวสักครู่นะ
ตำรวจภูทรภาคห้าและผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่นั้นนำตัวน้องลงมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ที่โรงพยาบาลเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานั่นเองคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นี้ต่างพอน้องลงจากรถมาได้แล้วเนี่ย
ต่างพากันส่งเสียงดีใจโหร้องพร้อมกับตบไม้ตบมือ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจและขอบคุณชาวบ้าน
ที่พากันไปค้นหาน้องจนเจอแล้วยังไม่มีอาการอะไรผิดปกติมากนักนะครับ
โดยตอนนี้ทางตำรวจนั้นจะต้องเอาตัวของน้องจีน่านั้น
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแม่แตงก่อนนะครับ
ก่อนที่จะนำตัวส่งคืนให้กับพ่อแม่ของน้องจีน่าต่อไป
ตอนนี้นั้นทางผู้ประชาการตำรวจภูทรภาคห้า
อยู่ระหว่างการที่จะเตรียมแถลงข่าว
ภายหลังจากที่สามารถนำตัวน้องจีน่าลงมาได้แล้วนะครับ
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับชาวบ้านเดี๋ยวขอคุยกับพี่กู้ภัยก่อนแล้วกัน
พี่พี่ได้เจอน้องไหมข้างบนเมื่อกี้ อะพี่ไม่ใช่ครับ
ผมผมไปรับครึ่งทางครับ อีกคนนึงเขาไปเจอครับ พี่ใช่ไหม
อยู่ที่นู่นแล้วครับไปนู่นแล้ว อ่าถามอาการน้องก่อนตอนที่เจอน้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างพี่
อ๋อก็อ่อนเพลียครับอ่อนแรงครับ
แล้วก็ครับแล้วก็แจกก็กินน้ำกินขนมได้เหมือนเดิมครับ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
น้องคุยอะไรบ้างไหม เออผมผมไปรับแค่ครึ่งทางครับ
รถผมเข้าไม่ถึงครับอืมแต่มีเจ้าหน้าที่รถใช่ครับ
มีกู้ภัยเขาถึงก่อนอยู่แล้วท่านหนึ่งครับ สภาพน้องใส่เสื้อผ้าสีอะไรอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ
ตอนวันที่ผมนี่ไม่ใส่แล้วครับ ไม่ใส่แล้วใช่ไหมครับผม
แต่ไปอยู่กับทางเจ้าหน้าที่แล้วเนาะ อะอย่างที่บอกไปเนี่ยฮะ ครับผม
ทางเจ้าหน้าที่ที่ส่งตัวรับตัวต่ออีกทอดหนึ่งไปนะครับนี่คุณผู้ชมครับ
ภาพแห่งความดีใจของชาวบ้านที่สามารถเจอน้องจีน่าได้แล้ว
กว่าหกสิบชั่วโมงที่ทางน้องจีน่าหายตัวไปเป็นยังไงบ้างดีใจไหมฮะ
ดีใจค่ะร้องไห้แทน พ่อแม่ ดีใจแทนพ่อแทนแม่ ใช่ค่ะ
ยิ่งดีใจใหญ่ค่ะ ไม่เจอข่าวร้าย ไม่เจอข่าวร้ายใช่ไหมใช่
โชคดีขอบคุณพระเจ้าค่ะ
เป็นแผนการของพระเจ้าที่ ทำให้ทุกคนได้รู้ว่าพระเจ้ามีจริง
พระเจ้า เป็น ผู้ที่รักษาคนของพระองค์ค่ะ เหตุการณ์ครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน
ใช่ค่ะ ค่ะไม่เคยเกิด ค่ะค่ะค่ะไม่เคย ตัวของอาผะก็เป็นคนในพื้นที่ไหม อาผะ
เขาเพิ่งมาอยู่ได้ไม่นานอะค่ะค่ะ มันถือว่าโหดเหี้ยมโหดร้ายโอ้โหมาอุ้มเด็ก โหดร้ายมากค่ะ เรากลัวไหม?
กลัวกลัวตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นก็คือไม่ให้ออกจากบ้านเลยอยู่กับแม่อย่างเดียวใช่
โอเคขอบคุณมากนะครับดีใจเนาะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ก็คือเสียงของชาวบ้านที่อยู่บริเวณจุดนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับนอกเหนือจากชาวบ้านที่อยู่ตรงจุดนี้แล้วคุณผู้ชมครับ
ยังมีอีกบางส่วนที่อยู่บริเวณตรงปากถ้ำแล้วก็อีกบางส่วนนั้นก็ยังอยู่พื้นที่ตรงบริเวณกระท่อมอยู่
เพื่อที่จะค้นหาพยานหลักฐานต่างที่อยู่บริเวณจุดนี้
ส่วนด้านหลังของผมเนี่ยท่านผู้ประชาการตำรวจภูทรภาคห้าก็อยู่ระหว่างการแถลงข่าวอยู่นั่นเองนะครับ
ซึ่งรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะมีอีกในข่าวช่วงต่อไปนั่นเองนะครับ